เปิดปากกับภาคภูมิ ทำไม

ไม่ให้ไม่ลงไปตรวจสอบอย่างจริงจังนะคะ
แล้วที่สำคัญเลยอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
โรงพยาบาลเนี้ยเอ่อเป็นโรงพยาบาลใหญ่
แล้วก็มีสาขาค่อนข้างเยอะค่อนข้างมาก

คือเราอยากรู้ว่าแล้วมาตรฐานการทำงาน
คือทุกเครือมันเป็นแบบนี้ไหม

มีชื่อทำเป็นประกันสังคมอยู่ที่นี่ค่ะ

แล้วบังเอิญมันมีประวัติมาใบหนึ่งที่บอกว่าเราป่วย

คือประกันเขาก็บ่ายเบี่ยงมาโดยเขาอ้าง

อ้างว่าทางโรงพยาบาลกอไก่ส่งมาว่า

โรงพยาบาลเอาข้อมูลที่เราไม่ได้เข้าไปทำการรักษา
เอาไปอ้างอิงกับบุคคลภายนอก ว่าเราป่วย

กับเขาหรือที่อื่นเลยเราไม่ได้ตรวจเลย
บริษัทประกันเนี่ยเพิ่งจะยอมอนุมัติการจ่ายเงินมา
หลังจากปรากฏเป็นข่าวได้ไม่กี่วันนะ

วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องที่
ต้องบอกว่าอย่าไปคิดว่าจะไม่เกิดกับตัวเองนะฮะ
วันดีคืนดีท่านอาจจะเจอเรื่องแบบนี้ก็ได้นะครับ

เธอเป็นวิศวกร อายุสามสิบกว่านะครับ
เธอเนี่ยไปตรวจว่าพบว่าเป็นมะเร็งที่ปากมดลูกนะฮะ

เป็นประกันชีวิตแบบเจอจ่ายจบ
ถ้าตรวจพบว่าเจอมะเร็ง
เขาจะจ่ายให้เลยหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นกว่าบาท
ก็เข้าสู่กระบวนการรักษาอะไรก็ว่ากันไป

เพื่อจะขอรับตรงที่ทำประกันเอาไว้
แต่บริษัทประกันเนี่ยเขาส่งหนังสือมาบอก
ขอยกเลิกขอบอกล้างกรมทัน
เพราะไปตรวจสอบแล้วว่าพบว่าเธอเนี่ย
ปกปิดประวัติการรักษาอาการป่วยเอาไว้

ช่วงกลางปีนี้นะฮะหกห้า

ผู้หญิงคนนี้เคยไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง

ในลักษณะอาการที่มีเลือดออก

แล้วปกปิดเอาไว้นี่แหละคือเหตุผลต้นเหตุ
ที่ทำให้เป็นมะเร็งปากมดลูกหรือเปล่า
ทำไมตอนนั้นเนี่ยปกปิดประวัติถ้าเกิดไม่ปกปิดเนี่ย
เขาไม่ทำให้หรอกเนี่ยฮะสุดท้ายเนี่ยเธอก็ต้องไล่
ไปหาหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้องนะครับ
ไม่มีผลอะไรคืบหน้าออกมาต้องไปร้องขอความช่วยเหลือ
จากทนายดังอย่างทนายรณรงค์แก้วเพชรสุดท้ายเนี่ย
ทางโรงพยาบาลเขาถึงออกมายอมรับว่าเป็นการคีย์
ข้อมูลผิดเป็นการกรอกประวัติการรักษาผิด

แม้ว่าทางโรงพยาบาลจะออกมายอมรับแล้ว
ทางบริษัทประกันก็ยอมจ่ายค่าสินไหมตามที่ทำ
เจอจ่ายจบไว้ให้แล้วแต่เธอบอกว่าต้องการร้องขอ
ความเป็นธรรมแล้วก็ความชัดเจนมากกว่านี้
หน่อยนะฮะสองท่านแขกรับเชิญในรายการนะครับ
ท่านผู้ชมครับหนึ่งคือผู้เสียหายคุณเอ๋นะฮะอีกท่าน
คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย คือบางคนอาจจะคิดว่า
คงไม่เจอกับเราหรอก บางทีมันไม่แน่นะฮะ
ครับ ตรงเนี้ยผมผมฟังจากคุณเอ๋ที่เล่าให้ฟังแล้วเนี่ย
ต้องบอกว่ามันมันก็ถือว่ายากพอสมควรในการตามเรื่องนะ
เดี๋ยวให้คุณเอ๋เล่าให้ฟังหน่อยแล้วกันนะครับคุณเอ๋
เริ่มต้นเนี่ยเรื่องราวมันเป็นยังไงฮะสำหรับอาการป่วยของเราที่เจอ
ก็เริ่มต้นก็คือเมื่อตอนกลางปีเดือนกรกฎาค่ะ
ไปตรวจเจอว่าตัวเองป่วยเป็นมะเร็งปากมดลูก
ค่ะทีนี้เราก็เข้ากระบวนการรักษาอะไรเสร็จก็เอ่อ
ช่วงกลางเดือนสิงหาก็มียื่นเคลมประกันที่เราทำไว้เป็นประกันที่คุ้มครองโรคร้ายแรง
แล้ว ช่วง ต้นเดือนตุลาบริษัทประกันก็ส่งจดหมายฉบับนี้มา ครับ
บอกล้างกรมธรรม์โดยอ้างว่าเรา มีการปกปิดประวัติค่ะเคยป่วยเคยรักษาด้วยโรคเกี่ยวกับอ่า
ด้านนี้มาก่อนแล้วก็ไม่ได้แถลง เป็นบริษัทประกันชีวิตแห่งหนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะ อ่าผมผมขออนุญาตตรงนี้ก่อนตอนนี้คุณเอ๋ หายแล้วใช่ไหม
ไม่มีเชื้อมะเร็งแล้ว ผ่านกระบวนการเรียบร้อย ค่ะ ค่ะ
ที่เหลือก็ตรวจสอบเช็คอัพกันทุกปีต่อไป
หรือว่าตามที่คุณหมอนัด ส่วนระหว่างทางตรงนั้นนะครับ ค่ะ
อ่าผมไล่อย่างนี้ก่อนนะคุณเอกรกฎาคมหกห้า
กรกฎาคมที่ผ่านมา ตรวจเจอเชื้อมะเร็ง ไปตรวจเจอว่าเป็น
ปากมดลูกค่ะที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งซึ่งไม่ใช่โรงพยาบาลที่
ที่เป็นเรื่องใช่ค่ะ หลังจากนั้นสิงหาคม ก็ยื่นเคลมประกัน ค่ะ
แล้วตุลาคม มีหนังสือส่งมาที่บ้านใช่ไหมฮะ ประกันบอกล้างสัญญา
ไม่ได้โทรมาบอก อ่าไม่ได้โทรมาบอกค่ะ
เป็นหนังสือส่งมาเลย ไม่มีแจ้งอะไรเลยค่ะ ไม่มีเจ้าหน้าที่มาแจ้ง
เพราะนี่คือการเจอจ่ายจบนะฮะเขาทำครั้งเดียวถ้าเจอก็จ่ายจบเลย
เหมือนโควิดค่ะไม่ใช่ว่าทางโรงพยาบาลไปเคลมไปยื่นอะไรให้
ก็คือไม่ใช่แฟลตเคลมค่ารักษาค่ะค่ารักษาเนี่ยคุณเอก็จ่ายสด
ใช่ค่ะ ใช่ไหมที่เหลือก็อันนี้เราก็ไปยื่นตามสิทธิ์
เขาแจ้งมาว่าเรื่องแจ้งบอกล้างสัญญาประกันชีวิตอ่า
แล้วก็มีเลขที่กรมฐานต่างต่าง เนื้อหานะครับทุกผู้ชมครับ
เนื้อหาเนี่ยทางหนังสือของบริษัทประกันเนี่ยบอกว่า ได้ไปตรวจสอบแล้ว
ปรากฏข้อความจริงว่าผู้เอาประกันชีวิตมีสุขภาพไม่สมบูรณ์
ร่วมกับมีประวัติการรักษาเกี่ยวกับภาวะประจำเดือนมามากผิดปกติ
และตรวจพบเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่มาก่อนวันเริ่มคุ้มครอง
โดยข้อความจริงดังกล่าวนี้เป็นสาระสำคัญต่อการพิจารณารับประกัน
แต่ก่อนหรือขณะขอเอาประกันชีวิตกับบริษัท มิได้แถลงให้บริษัททราบ
ซึ่งหากบริษัทได้ทราบก่อนก็จะไม่เข้าทำสัญญาประกันชีวิตกับผู้เอาประกันชีวิต
ดังนั้นสัญญาประกันชีวิตตามกรมธรรม์ประกันชีวิตรายนี้ จึงตกเป็นโมคียะ
ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา แปดร้อยหกสิบห้า
ตอนได้รับหนังสือฉบับนี้ โอ้ตกใจค่ะ คือ ตกใจเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าเหตุผลที่ที่แจ้งคือเรามีอาการป่วยมาก่อนที่จะไปทำประกัน
ซึ่งเรารู้ตัวค่ะว่าเราไม่เคยป่วยเราไม่เคยมีอาการแบบนี้
แล้วเราก็ไม่เคยไปรับการรักษาที่ไหนเลยด้วยอาการนี้ คือถ้าเขาแจ้งยกเลิกอย่างนี้เท่ากับว่า
ประกันที่ทำเอาไว้เจอจ่ายจบใช่ไหม ต้องเขาต้องจ่ายเราเท่าไหร่นะฮะ ใช่ค่ะ
หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นห้าพัน ค่ะ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นห้าพัน อ่า
แล้วเงินเงินทุนเอาประกันเราจ่ายเขาเท่าไหร่ เราจะหมายถึงว่าเบี้ยประกันที่เราจ่ายไปแล้ว
ประมาณหนึ่งแสนบาท ค่ะ ประมาณหนึ่งแสนบาท ปีละห้าหมื่น ปีละห้าหมื่น
ไม่ได้ถูกเลย เขาทำเขาทำสามปีใช่ไหม สัญญา สองปี สอง ปีค่ะ ค่ะ
เราจ่ายไปแล้วหนึ่งแสนบาท พอพออย่างนี้เราเราทำยังไงต่อคุณเอ๋ ใช่ค่ะ
ก็รีบติดต่อไปที่บริษัทประกันนะคะตามตามเบอร์ที่เขาให้มา
พอรีบพอติดต่อไปปุ๊บเนี่ยเขาก็แจ้งว่าเขาจำเป็นต้องบอกล้างสัญญา
เพราะว่ามันมีเอกสารหนึ่งซึ่งเขาไปได้มาจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ว่าเราเคยป่วยมาก่อน

รักษาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพัน
ด้วยอาการประจำเดือนมามากผิดปกติค่ะ
แล้วก็มีให้เลือดไปหกถุง
อันนี้ซึ่งเขาเขาทางทางประกันเขาบอกว่าอันนี้เป็น

ยืนยันว่าเราเคยมีประวัติการรักษา
แล้วก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ ป่วยเป็นมะเร็ง

คุณผู้ชมครับแถว รัฐนาธิเบสนะฮะนนทบุรี
มิถุนายนสองศูนย์หนึ่งแปดก็คือสองห้าหก

เมื่อสี่ปีก่อนมีชื่อคุณหมอเอาไว้
มีชื่อวันเวลาไว้แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะ
ที่มาหานะ แล้วก็ อาการคือก่อนมาโรงพยาบาลประจำเดือนมามาก
ผืนต่อวัน หมายถึงใช้ผ้าอนามัย
มามากขนาดใช้ผ้าอนามัยสิบผืนต่อวัน
ขณะนอนโรงพยาบาลประจำเดือนยังมาประมาณ สี่ถึงหก ผืนต่อวัน

ไปตรวจสอบกับโรงพยาบาลมาพบว่าประวัติคุณเอ๋เนี่ย
เมื่อปีหกหนึ่งเนี่ย เคยไปรับการเนี่ยเข้าตรวจอาการอย่างเนี้ย
นี่แหละมันทำให้ปีหกห้ามาตรวจพบมะเร็ง
ถ้าเขารู้ก่อนเนี่ยเขาจะไม่ทำประกันให้

ไม่ได้ไปค่ะไม่ได้ไปรักษาที่โรงพยาบาลไม่ได้ไปโรงพยาบาลเลย
โรงพยาบาลแห่งนี้เราไม่เราเคยไปรักษาไหม
ใช่ค่ะ หนึ่งวัน

แต่ว่าข้อมูลที่เราเจอในระบบของโรงพยาบาลก็คือ
คือพอพอเกิดเรื่องตรงนี้ปุ๊บแล้วเขาบอกว่าเขาได้หนังสือจากโรงพยาบาลตรงนี้ตรวจสอบแล้ว

เราก็เลยโทรเข้าไปสอบถามเกี่ยวกับ เราจะไปขอรายละเอียดเพิ่มเติมของของประวัติใบนี้ค่ะ
แต่บังเอิญว่าเจ้าหน้าที่เขาให้ข้อมูลมาเป็นประวัติอีกใบหนึ่งที่เราเคยเข้าไปรักษา
อันนี้คือคือพอของเหตุการณ์หนึ่งเดือนก่อนหน้า
คุณเอ๋ไปโรงพยาบาลนี้ปุ๊บเพื่อจะถามว่าเอ๊ะนี่ดิฉันเคยมาเหรอคะยี่สิบเอ็ดมิถุนายนปีหก
ด้วยอาการเนี่ยเลือดออกมาก เลือดที่ประจำเดือนออกมากผิดปกติอะไรพวกนี้เนี่ย
เขาบอกเขาให้ประวัติตรงนี้มาว่าคุณเอ๋เนี่ยเคยมาเมื่อสิบแปดพฤษภาคมหกหนึ่ง
เป็นไข้ถ่ายเหลวใช่ไหม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเข้าไปหนึ่งวัน ใช่ค่ะ
แต่ใบรักษาใบแจ้งออกมาบอกว่าสี่วันเหรอ
ไม่ใช่เป็นใบรักษาค่ะมันเป็นข้อมูลที่เขาบันทึกในระบบคอมพิวเตอร์ของเขา
ใช่ ไม่เกี่ยวกัน ใช่ แต่มันก็ไม่เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวกับอันนี้เลย แล้วคุณเอ๋ทำยังไงต่อ
ตอนแรกก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลย ลองติดต่อไปที่คุณหมอเจ้าของไข้
คุณหมอที่ที่เขาระบุชื่อไว้ในในใบเนี้ยค่ะ ใช่ ในใบที่ว่ามีเลือดออกมากผิดปกติ
เพื่อจะสอบถามเขาว่าเพราะว่าคือเราพยายามสอบถามไปที่โรงพยาบาลแล้ว
จริงเราต้องการความกระจ่างของใบนี้แต่เรากลับไปเจอความผิดปกติของอีกกรณีหนึ่ง
เราก็เลยคิดว่าเราเลือกที่จะไม่สอบถามอะไรจากโรงพยาบาลแล้วดีกว่า
ก็เลยลองเปลี่ยนทางไปติดต่อไปติดต่อไปหาคุณหมอที่ระบุชื่อว่าเป็นเจ้าของไข้
ก็ปรากฏว่าได้คุยได้คุยทางโทรศัพท์กับคุณหมอ
คุณหมอเขาก็เขาก็บอกว่าช่วงเวลาประมาณปีหกหนึ่งช่วงมิถุนายนเนี่ย
ถ้าช่วงกลางเดือนหลังเนี่ยเขาไม่น่าจะได้อยู่ที่โรงพยาบาลนี้แล้ว หืม
เพราะว่าเขาทำเรื่องไปเขากำลังอยู่ในช่วงที่ทำเรื่องไปเรียนต่อที่มขอนแก่น

พอดีคุณหมอเขามีคลินิกอยู่ที่จังหวัดอุบล
แล้วมันมีเบอร์คลินิกของเขาอยู่ในอินเตอร์เน็ต
เราก็พิมพ์ ชื่อนามสกุลแล้วเราก็ เจอ ใน เว็บไซต์ใช่ ใช่

ซึ่งคุณหมอคุยกับเราในลักษณะที่ว่า
ช่วงนี้คุณหมอไม่น่าจะได้อยู่อยู่ที่โรงพยาบาลนี้แล้ว
ไม่น่าจะได้เราก็ไม่น่าจะเคยรักษาใคร

แสดงว่ามันไม่มีคุณหมอรักษาคุณเอ๋
ในช่วงเวลานั้นตามใบที่เขาบอกมา

ที่เราจะดำเนินเรื่องได้ด้วยตัวเองอะค่ะ
ก็เลยไปติดต่อทางพี่ทนายรณรงค์

ซึ่งระหว่างนี้ที่คุณเอ๋ไปเคลมประกัน
แล้วเขาบอกเลิกสัญญากรมทันมา
แล้วก็ไปติดต่อโรงพยาบาลต้นเรื่อง

แล้วก็พบว่าไม่มี
คุณหมอที่เคยอยู่ในใบรักษาเรา

ก็คือทั้งด้วยด้วยด้วยสภาพตัวเองที่

ด้วยสุขภาพที่มันแทบจะไม่ไหวแล้วค่ะ

แล้วก็เพื่อนมีเพื่อนมาช่วย

สุดท้ายก็คือพอมันเรารู้สึกว่า

ทางโรงพยาบาลออกมายอมรับเรื่องความผิดพลาดตรงนั้นแล้ว

เมื่อกลางปีหกห้ากรกฎาคม

เคยไปเข้าโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
แล้วมีอาการที่มันเป็นลักษณะ

เราต้องดูว่าสถานบริการแห่งนั้นเนี่ย
มันเป็นรัฐหรือเป็นของเอกชน

ให้อธิบดีอธิการของสปสเนี่ย

แต่โดยทั่วไปจากการทำงานของสบสเนี่ย

ลงตรวจให้เลยว่าเบื้องต้นเป็นยังไงบ้าง

ทีนี้พอมันมีการรักษาแล้วมันลงไว้ในตรงที่

เอาไปเบิกประกันสังคมหรือเปล่า

เพราะผมก็ได้มีโอกาสคุยกับทาง
คณะกรรมการในบอร์ดของประกันสังคมด้วยท่านหนึ่ง

จากมันเป็นเงินของผู้ใช้แรงงานทั้งประเทศเลย

ถ้าเป็นเรื่องใหญ่ในกรณีของคุณเอ๋เนี่ย

ไม่เคยมารักษาเรื่องอาการเลือด

ทำให้เขาเบิกประกันเรื่องของ

แต่พอมาดูใบจริงแล้วเนี่ย

คุณเอาไปใช้ทำอะไรในลงระบบตรงนี้

หมายถึงไปไล่ค้นจากโทรศัพท์มือถือ

ไฟล์ภาพที่เคยเก็บเก็บไว้จากโทรศัพท์
ที่เราถ่ายไว้เมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยค่ะ

เข้าไปตอนเช้า ใครมันจะไปบ้าถ่ายรูปตัวเองทุกชั่วโมง

คุณไปหาตอนเช้าหรือเปล่าแล้วตอนบ่ายทำงาน
ผมถามกลับไปแล้วโรงพยาบาลมีภาพตอนผมไปรักษาไหม

ถ้าเขาเลือดออกแล้วต้องให้เลือดหกถุง

แต่ว่าวันนั้นที่ทางสบสมา

ไปสอบที่โรงพยาบาลแล้ว

แต่เป็นใบที่เราเข้าไปในฐานะผู้ป่วยนอก
แล้วก็เข้าไปให้ข้อมูลกับทางโรงพยาบาลเองว่า
เรามีอาการพวกนี้มาก่อนที่จะมาหาหมอ
เหมือนกับเราเจ็บไข้ไม่สบายไปถึง

ใช่แล้วตรงนี้เราเป็นคนให้ข้อมูลเอง

แต่รักษาไม่รักษาเนี่ยอันนี้ไม่รู้

จะต้องมีเอกสารผลการตรวจทางแล็บ
อีกเป็นวันกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าเขาเป็นหรือไม่เป็น

มีกระดาษแค่ใบเดียวที่บอกว่าเขาเป็น

ทั้งหมดเป็นความผิดพลาดในการทำเอกสาร
ผิดพลาดหนึ่งก็คือเรื่องวัน

กรอกข้อมูลคนไข้ผิดสลับคนกัน
ถ้าเกิดวันท้องเสียเนี่ยนอนหนึ่งคืนแต่ว่าไปกรอกว่าสี่คืน
กับอีกอันหนึ่งคือเรื่องเลือดออกเยอะเนี่ยคือไม่มีเลย

เนี่ยค่ะกรณีแรกที่ที่ห้องเสีย อืมเดี๋ยว
เดี๋ยวผมขออนุญาตคุยกับทางสบสก่อนเพราะว่า
ทางทนายรณรงค์กับคุณเอ๋บอกว่าไปร้องที่สบสด้วย

ท่านนายแพทย์สุระวิเศษศักดิ์นะครับ
อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือสบสนะฮะ
สวัสดีครับอธิบดีครับสวัสดีครับท่านครับ

กรณีของของคุณเอ๋เนี่ยฮะ
หลังจากที่เราไปตรวจสอบในครั้งแรกสุดเลยนะครับ

เราเราได้ทราบข้อมูลว่ายังไงบ้างครับ
คือในส่วนของเราเองนะครับ

ก็ก็ทางโรงพยาบาลก็ให้เอกสารมาชุดหนึ่งนะครับ
ซึ่งก็มีรายละเอียดก็
ว่าครั้งแรกก็ไปรักษาด้วยท้องร่วง
ครั้งที่สองก็คือเหมือนกับคนไข้มาที่โรงพยาบาล
บอกว่ามาด้วยเรื่องอาการเลือดออกนะครับ

ส่วนล่าสุดเนี่ยที่ทางทางเราไปดู
ในวันที่ แปด พฤศจิกายนเนี่ยนะครับ
ก็คือตรวจดูแล้วอย่างที่คุยกันเมื่อสักครู่เนาะว่า
เอา รหัสของคนไข้รายอื่นมาใส่ในรหัสของคนไข้รายนี้
นะครับก็มีการลงประวัติการเจ็บป่วยของรายอื่นเนี่ยมาใส่ในการเจ็บป่วยของรายนี้นะครับนั่นคือ
เท่าที่เห็นนะครับครับอ่า
คือทางโรงพยาบาลเองเขาก็ยืนยันแล้วก็
คุณเอ๋บอกว่าพอพอได้ผลยืนยันจากทางโรงพยาบาลเนี่ย

บริษัทประกันตอนนี้ ก็จ่ายค่าสินใหม่ทดแทนอะไรมาให้แล้วล่ะ
เกี่ยวกับเรื่องประกันที่เขาทำเอาไว้เจอจ่ายจบเนี่ย
แต่แต่ในแง่ของการดำเนินการในการพิจารณาความผิด

มันต้องมีการดำเนินการตรงนี้ต่อไหมฮะ
คือในส่วนของของพระราชบัญญัติสถานพยาบาลเนี่ยนะครับ
ก็คือเราเองเราก็ดูว่าทางโรงพยาบาลทำผิดอะไร
ถ้าอย่างที่เอาประวัติมาใส่ผิดคนก็คือทำรายละเอียดตรงนี้เนี่ยอาจจะผิดพลาด
ซึ่งสามารถต้องก็ต้องไปลบทิ้งของเขานะครับ
เพราะว่ามันทำให้คนไข้อีกลายหนึ่งเนี่ยไม่ได้เจ็บป่วย
ก็กลายเป็นว่าต้องเจ็บป่วยด้วยโรคบางโรค
อันนั้นอันนั้นคือส่วนที่โรงพยาบาลทำผิดซึ่งพอมาดูฐานความผิดตามมาตราเจ็ดสิบสามเนี่ยนะครับ
ในมาตรา เจ็ดสิบสาม ในพระราชบัญญัติสถานพยาบาลเองเนี่ย
เขียนประมาณว่าถ้าโรงพยาบาลเนี่ย จัดทำหรือยินยอมให้ผู้อื่นจัดทำหลักฐานเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาล
และค่าบริการเอกสารแสดงการตรวจโรค เอกสารแสดงผลการรักษาพยาบาลของสถานพยาบาล
หรือเอกสารกรณีอื่น อันเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลอันเป็นเท็จเนี่ยจะต้องระวังโทษจำคุกนะครับ
ซึ่งพอมาดูแล้วเนี่ยมันก็คือไม่ได้ทำของเขาเป็นเท็จแต่ทำผิดคนครับ
ก็ประมาณอย่างนั้นเนาะก็มันก็เลยไม่เข้าข่ายมาตรานี้นะครับ
คือไม่ได้ทำเท็จแต่ว่าไปทำผิดคนอย่างเงี้เหรอฮะ ใช่ครับใส่ผิดคนครับ
อันนี้ทั้งกรณีท้องเสียนอนคืนนึงแต่ไปลงเขาสี่คืน
กับเขาไม่ได้ไปตรวจรักษาเรื่องอาการเลือดออกเยอะมากผิดปกติแต่ว่าไปกรอก
กรอกชื่อผิดคน คือคือใส่ใส่ของประวัติคนไข้คนหนึ่งเข้าไปในนี้นะครับ
คนละคนกันเนาะอันนี้คือใส่ผิดอันนะครับ ครับ
ทางโรงพยาบาลก็ยอมรับตรงนั้นกับเรามานะครับ แล้วแล้วยังไงฮะ
ก็หมายถึงว่าก็จบกันไปอย่างนี้ครับหรือว่าหรือว่ายังไงต่อฮะ
ก็เราก็บอกว่าให้เขาก็ต้องทำให้ถูกต้องนะครับในส่วนนั้นเพราะว่าเราก็ไม่สามารถที่จะเอาผิดเขาได้เช่นกัน
ส่วนของพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับเพราะว่าในการให้บริการต่างเนี่ย
ทางกรมเองจะดูแลเรื่องของสถานที่เป็นหลักเนาะ
อาคารสถานที่ปลอดภัยไหมเพราะกรมเราจะต้องมีแบบแผนต่าง
แล้วก็การบริการข้างในเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพ
คือมาตรฐานวิชาชีพก็คือถ้าเป็นแพทย์ก็จะมีแพทยสภาดูแลว่าการรักษาคนไข้อะไรต้องทำแบบไหนนะครับ อ่า
วินิจฉัยอย่างไรตรวจอย่างไรอันนั้นคืออีกฉบับหนึ่ง ขอถามหน่อยได้ไหมคะท่าน ท่านท่าน
ท่านอธิบดีครับคือคุณเอ๋อยากจะถามอะไรท่านอธิบดีนิดหน่อยท่านอธิบดีให้ให้ถามได้ไหมฮะ
ถามได้ครับถามได้ ค่ะเอ๋จะถามว่าจากจากกรณีของเอ๋เนี่ยทั้งทั้งหมดนะคะ
ที่ที่ได้เอกสารจากจากทางโรงพยาบาลแล้วก็จากเอกสารหลักฐานที่เอ๋ยื่นเข้าไปอะค่ะ
ซึ่งมันมีข้อมูลที่ไม่ตรงกันหลายส่วน อันเนี้ยอยากทราบว่าทางสบสตรวจสอบแล้วพบความผิดของโรงพยาบาลเรื่องไหนบ้างคะ
ก็พบอย่างที่เรียนคุณเอไปเนาะก็คือ เราก็แจ้งมาว่ามีเฉพาะเรื่องของใส่ประวัติคนผิดคนเท่านั้นเองนะครับที่เราเจอกับโรงพยาบาล
แต่ที่เอ๋ร้องเรียนไปที่สบสเนี่ยอ่าเท่าที่อันนี้เท่าที่เท่าที่เอ๋คิดว่านะเท่าที่ตัวเองคิดว่ามันน่าจะเป็นความผิดได้นะคะ
ก็คือหนึ่งเลยก็คือ ยังยังไงนะอ่าคุณเอ๋ หนึ่งเลยคือก็คือบบันทึกเวชระเบียนผิดก็คืออันนี้คือคือคือที่ท่านอธิบดีบอกมาเมื่อกี้ส่วนกรณีที่สองคือกรณีที่ข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ไม่ตรงกับข้อมูลในระบบเอกสารกรณีของการ admit เกินจริง อันนี้อันนี้รวมรวมเป็นไม่มี ก็คือสองกรณีนี้
ความผิดเป็น คือคือคุณเอ๋สงสัยว่าอย่างนี้ครับท่านท่านอธิบดีครับไอ้ทั้งสองกรณีที่ท่านเล่าให้เราฟังเนี่ย เท่ากับว่า เอาผิดไม่ได้เลยจริงๆใช่ไหมฮะ เหมือนที่ ครับ อืม คืออย่าง นี้อย่างนี้ต้องดูว่า เขาจะไปทำผิดอะไรต้องคุยกับคุณเอ๋ก่อนว่าแบบนี้โรงพยาบาลยาเขาจะได้อะไรเนาะ จริงๆโรงพยาบาลก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าคุณเอ๋เองเนี่ยก็ทำประกันสังคม ซึ่งโรงพยาบาลประกันสังคมที่เอาประกันตนเนี่ยก็คือเขาจ่ายเงินรายหัวมาตอนต้นอยู่แล้ว
นางกากเนี้ยไปเบือกเงินที่ไหนได้เขาว่าโรงพยาบาลเขาได้เงินล่วงหน้าจากที่คุณเอกทำประกันสังคมครับจำประกันสังคมจ่ายเงินล่วงหน้ามาให้แล้วน้องจริงจนมันแต่ในฐานะคนที่ดูแลโรงพยาบาลนะคะอ่าคือท่านอธิบดีเชื่อว่าครับโรงพยาบาลนี้มีความผิดผิดพลาดแค่เอกสารของเอกไหมคะหรือว่าม
ท่านอธิบดีฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บเดียวเอาเอาตรงคุณคุณเอ๋ก่อนเดี๋ยวคนอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันทีนี้คือคุณ ผมฟังจากท่านอธิบดีแล้ว ท่านอธิบดีสบสบอกว่า โดยข้อกฎหมายเนี่ยมันยังเอาผิดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหมแต่คุณเอ๋เนี่ยเขาสงสัยว่าแล้วความเสียหายทนายรณรงค์ก็สงสัยว่าแล้วความเสียหายในส่วนของตัวเขาเนี่ยการเยียวยงเยียวยาต่างๆเนี่ย มันจะมีอะไรมากกว่านี้ไหมเพราะว่าทางโรงพยาบาลเขาบอกว่าเขา

ไม่ได้เบิกครับไม่ได้เบิกเบิกไม่ ได้อยู่แล้ว ไม่เบิกครับเพราะว่ารายนี้เขาเหมาจ่ายรายหัวครับ ก็คือ คุณตอบ ตรงนี้เนี่ยคืออย่างนี้คุณคุณเคยทำประกันสังคมหรือเปล่าถ้าคุณทำคุณจะรู้ว่า คนที่ทำประกันสังคมเนี่ยเขาจะเอาเงินมาให้กับโรงพยาบาลเบื้องต้นก็คือทั้งปีก็อาจจะประมาณพันกว่าบาทครับ ไปตรวจสอบแล้วใช่ไหมครับ คือเขาเหมาจ่ายรายหัว ครับ
ป่วยป่วยไปกี่ครั้งเขาก็ได้พันกว่าบาทเท่านั้นแหละเขาจะไม่ได้เพิ่มเพราะว่าเงินประกันสังคมมันจ่ายล่วงหน้าให้แล้ว มันไม่ไม่สามารถไปเบิกประกันสังคมได้นะครับ อันนี้คือข้อเท็จจริงเนาะ คือเขาถ้าโรงพยาบาลเขาจะลงประวัติผิดลงสลับคนเนี่ยท่านอธิบดีสบสกำลังบอกเราว่าเขาก็ไม่ได้ไปเบิกอะไรได้
ไม่ใช่สิทธิ์อื่นมันเป็นสิทธิ์ประกันสังคมเหมือนกับสิทธิ์ประกันสังคมสิทธิ์บัตรทองเนี้ยครับรัฐบาลก็จะสั่งเงินมาให้อยู่แล้วเพราะเขาเขารายละเอียดป่วยมากขึ้นก็ไม่สามารถที่จะเบิกประกันได้อย่างนี้ครับเบิกไม่ได้ทีนี้กรณีแบบเนี้ยครับท่านอธิบดีครับมันถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สํ

เสียหายเกิดขึ้นจากการที่โรงพยาบาลทำเอกสารผิด แล้วเอาไปอ้างกับประกันเอาไปใช้กับบุคคล
ภายนอก เขาเกิดความเสียหายแต่โรงพยาบาลไม่ผิดเลย ผมเข้าใจถูกใช่ไหมครับ
พอเขา ไปเคลม ประกันปรากฏว่าโดน เอกสารจากจากทางโรงพยาบาลอ้างว่าเขา ท่านท่านณรงค์คือ
ป่วย ทำให้เขาเคลมไม่ได้ แต่ท่านอธิบดีกำลังบอกว่าท่านที่กำลังบอกว่าก็ที่สุดแล้วก็ไปเคลมได้แล้วไงอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ท่านอธิบดี คืออย่างนี้ครับคือผมทางเราเองเนี่ยไม่ได้รับเอกสารจากบริษัทประกันที่ทางคุณเอบอกว่าประกันปฏิเสธเพราะเรื่องอะไรเนาะเพราะคุณเอ ส่งให้หมดแล้วค่ะ เขาบอกเขาส่งให้หมดแล้ว
พฤศจิกายน คุณเอเขาบอกส่งตั้งแต่สามพฤศจิกายน นี้เพราะว่าโรงพยาบาลนี้เป็นเหตุทำให้บริษัทประกันยกเลิก

ส่งหลักฐานให้ทุกอย่างทั้งจดหมายบอกล้าง

ทุกอย่างแล้วครับท่านอธิบดีครับ ทั้งคลิปเสียงที่คุยกับคุณหมอทั้งไลน์ที่คุยกับคุณหมอ
ทั้งภาพถ่ายที่ถ่ายจากหน้าจอของโรงพยาบาล
ทั้งคลิปเสียงที่คุยกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
ทุกอย่างที่มันเป็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับเรื่องนี้

ภายในวันที่สามกันยา สามพฤศจิกา สามพฤศจิกา
ส่งให้หมดแล้ว ตอนนี้อยากถามว่าอย่างหลักฐานข้อมูลพวกนั้นนะคะ
มีการเอาไปพิจารณาอะไรไหมคะ

ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดี๋ยวเวลาจะหมด
เดี๋ยวต้องมาคุยกันหรอกเอาเป็นว่า เราเราคุยกับคุณหมอไม่ได้

หรือว่าทางทนายรณรงค์ที่เขาเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้เนี่ย
เขาแคลงใจเขาคาใจว่ามันมันจะจบหรือว่ามันจะหยุดกันแค่ว่าตักเตือนแค่นี้เหรอ
ทางกรมมีอำนาจหน้าที่เท่านั้นครับ
แต่ว่ามากกว่านั้นเนี่ยก็คือผู้เสียหายก็ไปดูอีกช่องทางอื่นนะครับ
เพราะว่าเราเองเราก็ตักเตือนเข้าไปครับ

ครับขอบพระคุณครับท่านอธิบดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ

คือคือผมว่าผมไล่จนจนเข้าใจชัดเจนแล้วล่ะว่าในมุมของทางสบสเนี่ยบอกว่าโดยข้อกฎหมายเนี่ย มันมีเท่านี้
ถ้าอยากจะให้เยียวยาเพิ่มอยากจะอะไรต่างนานาหรือว่าจะเรียกร้องอะไรเนี่ยก็ต้องไปช่องทางอื่นทางสบสเนี่ยได้เท่า
ไม่คือในเรื่องการเยียวยาเรื่องการเอาผิดนะเราไปแจ้งความอยู่แล้วกับทางกองปราบอยู่แล้วแต่ตรงนี้
อันนี้เรากำลังมองว่าในในหน้าที่ของคนที่มีหน้าที่กำกับดูแลหน่วยงานนี้โดยตรง คือเราอะคนธรรมดาเราเข้าไม่ถึงข้อมูลของของการรักษาเราเข้าไม่ถึงข้อมูลของโรงพยาบาลอยู่แล้ว
แต่คนแต่หน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่กำกับดูแลเขาสามารถเข้าถึงข้อมูลของโรงพยาบาลได้แต่ทำไมเขาถึงนิ่งเฉย
เขาไม่มองว่านี่คือเรื่องสำคัญนี่คือเรื่องใหญ่นี่คือเรื่องของแบบ เออชีวิตของประชาชนเหรอ การรักษาในโรงพยาบาลมันคือไม่ใช่เราไปกินข้าวอะเขาทำผิดมาคือไม่อร่อยก็คือเลิกกิน
ถามว่าถ้าเราเข้าไปรักษาในโรงพยาบาล ถ้าประวัติที่เขาคีย์ให้เอ็ดผิดเป็นกรุ๊ปเลือด แล้ววันหนึ่งเอ็ดถูกหามไปโรงพยาบาลหนึ่ง แล้วปรากฏว่าเอ็ดต้องให้เลือด อ้าวไปเปิดประวัติ อ้าวคุณเลือดกรุ๊ปนี้ ให้เลือดผิดกรุ๊ปเอ็ดตายไหมอะ

คือในฐานะประชาชนทั่วไปเนี่ยเราเข้าไม่ถึงข้อมูลของโรงพยาบาลอยู่แล้ว
เอาผมถามในในมุมนี้เลยนะคุณเอ๋นะจะได้ให้คุณเอ๋ตอบด้วยนะ

หนึ่งคือพอเวลาน้อยผมสรุปให้
ทางโรงพยาบาลเองหลังจากเขาตรวจสอบ
พอไปหาทนายรณรงค์
มีการไปยื่นสบสอะไรต่าง

ไม่เจออะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่า
ใช่เป็นความผิดพลาดของเขาใช่
เขาก็เลยบอกว่าจะชดใช้เยียวยาด้วยการ

ให้วงเงินค่ารักษาของเอกและครอบครัว
แสนบาทกรณีที่เราเจ็บป่วยหรืออะไรก็คือเข้าไปรักษาเขาในวงเงินสองแสน
แต่คุณเอ๋บอกว่าต้องการค่าเยียวยาในการชดใช้เป็นเงิน
ตอนแรกเอมมี่เรียกร้องค่าเสียหายให้เขาเยียวยามามาในมูลค่าสองล้านบาท

ใช่แต่เขาตอบมาว่าเขาอะเขาเขาเสนอมาเป็นเอางี้ละกันเขาขอดูแลด้านสุขภาพ
ก็คือในวงเงินของเอ๋และครอบครัวค่ะในวงเงินสองแสนบาท
ซึ่งอันนี้เอ๋ปฏิเสธได้ทันทีอยู่แล้วเพราะเอ๋ไม่มีความเชื่อมั่นใดเหลือ
ในการที่จะกลับเข้าไปใช้บริการที่โรงพยาบาลแห่งนี้อีกแล้ว
คือเราก็ต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลซึ่งเราไม่เราไม่ต้องการ

ส่วนเรื่องของการเนี่ยที่คุณเอ๋บอกติดใจก็คือสบส ในการที่ยื่นเรื่องไปตรวจสอบตอนแรก
ก็ขอเอกสารอะไรยากเหลือเกินสุดท้ายวันนี้ได้คุยกันทางสบสบอกว่า
นี่ไงเขาก็ตรวจสอบให้แล้วแล้วมันพบความผิดตรงเรื่องของการกรอกข้อมูลผิด
มันไม่ได้เป็นความผิดในเชิงแบบโอ้โหเจ้าหน้าที่รัฐทำงานผิดพลาดไปเบิกประกันสังคมอะไรก็ไม่ได้เบิก

แต่เอกสารตัวที่เขาทำผิดเนี่ยเขาเอาไปอ้างกับบุคคลภายนอกทำให้เกิดการปฏิเสธการจ่ายเงินตามสัญญากรมธรรม์ประกันของเขา ก็เมื่อกี้ท่านอธิบดีบอกก็สุดท้ายประกันก็ก็ก็จ่ายมาให้แล้วไง ผมผมยังมองว่าผมก็ยังเห็นแย้งในมุมทางกฎหมายนะว่า
ที่เป็นเวชระเบียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในระบบคอมพิวเตอร์ หรือในเป็นที่เป็น paper มันก็คือเอกสารของทางราชการอย่างหนึ่ง การแก้ไขเปลี่ยนแปลงก็ต้องถือว่ามีความผิด
ยิ่งเอาไปใช้ก็ต้องมีความผิดเรื่องของปลอมและใช้เอกสารปลอม เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าสู่กระบวนการการตรวจสอบ
ถ้าวันข้างหน้ามันฟังว่ามันผิด แต่ผมว่าท่านอธิบดีคงเกษียณไปแล้วแหละป่านนั้น คือเราก็ต้องมองในมุมผู้บริโภค
เพราะเราไปเราได้กระดาษมาสองแผ่นนะคุณภาคภูมิ ก็เหมือนที่บริษัทประกันเขาส่งมาให้ใช่ไหม ได้มาสองแผ่นแล้วบริษัทประกันได้ง่ายกว่าพวกผมอีก คือในมุมของผู้บริโภคเราก็จำเป็นต้องมีกลไกของรัฐในการกำกับดูแลถ้าการกำกับดูแลให้ความปลอดภัยให้ความเชื่อมั่นกับพี่น้องประชาชนไม่ได้ก็แปลว่า

ท่านโดยตรงเลย แต่วันแรกที่ไปเนี่ยวันแรกที่ได้คุยกับเขาที่เขาส่งรองอธิบดีมาค่อนข้างมีความมั่นใจนะ
เพราะเขามีหลักเกณฑ์มีหลักการมากเลยว่าถ้าเป็นกรณีอย่างนี้ตรวจสอบอย่างนี้เอาผิดแบบนี้
ตั้งคณะกรรมการตั้งคณะกรรมการจากหลายฝ่ายด้วย
แพทยศภาทั้งเอกชนทั้งบุคคลที่สามอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมาย
ตอนไปยื่นเรื่องครั้งแรกอะรู้สึกว่าโอเคมั่นใจเหมือนมีที่พึ่ง
แต่พอผลออกมาแบบนี้ได้ฟังวันนี้นะคะ
คือบอกเลยว่า รู้สึกเลยว่าการอยู่ใน สถานการณ์แบบเนี้ย
อยู่ในบ้านในเมืองเนี้ย มันพึ่งหน่วยงานรัฐบาลไม่ได้จริง
เจอกับตัวเองเลย คือไอ้แบบไอ้วลีลูกฉันเป็นคนดีเนี่ย
ไม่คิดนะว่าจะมาเจอในในวงการการรักษาพยาบาล
ทั้งที่เราเห็นอยู่แล้วว่ามีความผิด
ทั้งๆที่เราเห็นอยู่แล้วว่าส่งผลกระทบส่งความเสียเอ่อ
ก่อให้เกิดความเสียหายกับประชาชน แต่บอกว่าไม่มีอำนาจ
ถ้าไม่มีอำนาจแล้วเขาให้คุณมากำกับดูแลทำไม
คิดว่ามันมีเคสแบบนี้แค่คนเดียวไหมเนี่ย ที่เอาเรื่องเนี่ยก็คงมีแค่คุณเอ๋นั่นแหละ
เพราะว่าคนอื่นก็คงไม่ได้ไปเคลมประกันหรือไปตรวจเจอบ่อยแบบนี้
เป็นเคสที่ไม่ค่อยเคยเห็น ไม่เคยเห็น เคสนี้มันต้องบังเอิญจริงๆคุณภาคภูมิ
คือคือหนึ่งคือเอ๋ต้องเป็นมะเร็งแล้วต้องเป็นมะเร็งที่ปากมดลูกด้วยนะ
อ่าเพราะถ้าเป็นมะเร็งที่อื่นเป็นมะเร็งเต้านม
จะไม่เจอเอกสารใบนี้ เพราะว่าเอกสารใบเนี้ย
เอกสารไปวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย เราไปตรวจเราเป็นอาการ ครับ
ประจำเดือนมามากมันเลยไปสอดคล้องกับที่เราเป็นมะเร็งปากมดลูก
ประกันเลยปฏิเสธพอประกันปฏิเสธเอกก็เลยได้ไป
ไปขอเอกสารมาแล้วถึงเจอพอไอเจอเอกสารใบนี้
เอ๋ไปสอบถามเอ๋ถึงเจอเรื่องของวันที่ ของเรื่องที่ admit เกิน
เรื่องท้องเสียอ่าแล้วพอไปดูเอกสารการแอดมิตเกินอีก
เอถึงมาเจอว่าเอ้ยในใบประวัติการรักษาไม่มีบันทึก
Visual Sign ไม่มีบันทึกข้อมูลคนไข้โดยละเอียด
อ่าไม่มีอะไรเลยแล้วเอกก็ไปเจออีกว่าอ่า
การบันทึกเขาเรียกอะไรอะ การบันทึกข้อมูลการรักษาของโรงพยาบาลเนี้ย
มันแปลก คือแอบไป admit คืนเดียวเนี่ย อ่าเขาลงเอว่าเอ
ท้องเสียน่ะคือถ่ายเหลวท้องเสียสามสิบครั้งอะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ย
หน่วยงานที่เขาตรวจสอบให้คือสบสเขาบอกเขาไปตรวจแล้วเป็นเรื่อง
รอกข้อมูลผิดคุณเอก็เลยบอกโอ้โหติดใจเลยอย่างนี้ เขาตรวจยังไง
เขาไม่เห็นเอกสารที่จะยื่น ใช่ค่ะวันนี้ไปปคบกันใช่ไหม ครับ
แจ้งเรื่องอะไรบ้างฮะ เรื่องของปลอมเอกสารใช้เอกสารปลอม
เพราะเรายังติดใจเรื่องเวทระเบียน อ่า เอาละแล้วก็ส่วนเรื่องเงินเยียวยา
กับทางโรงพยาบาลเราก็จะเดินหน้าทางคดีของเราต่อไปเพราะเราไม่รับ
เรื่องการดูแลสุขภาพสองแสน จะเรียกร้องสองล้านตรงนี้ ใช่ค่ะใช่
สุดท้ายจริงคุณเอ๋มีอะไรฝากบอกถึงสังคมหน่อยไหม
เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น คือสุดท้ายเนี่ยถ้าสมมุติว่าเอกจะเรียกร้อง
เอ๋ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยอันนี้คือเอ๋โอเคแล้วเพราะว่า
เจตนาของเอ๋ตั้งแต่แรกคือเอ๋ต้องการมารักษาสิทธิ์ในเรื่องของประกัน
แต่ว่าพอมันเหมือนแบบพอเราพยายามค้นหาข้อมูลค้นหาความจริงอะ
เราเจอแต่ข้อพิรุษเจอแต่ข้อสงสัยเจอทุกอย่างหมดเลย
จนวันนี้เดินหน้าต่อก็คือสองวัตถุประสงค์แน่นอนเลยคือหนึ่งเรียกร้องเงินเยียวยาของตัวเอง
กับสองคือเรียกร้องการตรวจสอบเรียกร้องให้มันให้ ให้มันเกิดข้อเท็จจริง
เพื่อที่ว่าต่อต่อต่อให้สุดท้ายนะเอ๋ไม่ได้อะไรเลยอะเอ๋ขอให้เรื่องเอ๋ของเรื่องเรื่องครั้งเนี้ย
มันเป็นอุทาหรณ์ให้คนอื่นบ้างอืมคืออย่างน้อยคือเราเนี่ยเอาข้อมูลมากองให้แล้วอะ
เอาข้อมูลของเรามากองให้แล้วอะคือโอเคคุณจะบอกว่าก่อนหน้านั้น
คุณไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีความผิดพลาดอะไรเลยคุณก็ทำงานของคุณไปตามปกติ
แต่วันนี้เราเอาข้อมูลของเรามากองให้แล้วว่ามันมีความผิดพลาดจริงแล้วมันเป็นความผิดพลาด
เขาตรวจสอบให้หน่อยเถอะใช่ให้มีดำเนินการมาตรการอะไรมากกว่านี้หน่อยเถอะ
นายรณรงค์ผมสุดท้ายจริงฝากบอกไหมเรื่องนี้
คืออันหนึ่งนะครับผมอยากให้ทุกโรงพยาบาลดูแลเวทระเบียนของคนไข้
ซึ่งเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของแต่ละคนให้ดีไม่ใช่นึกใครอยากจะกรอกก็กรอกเข้าไป
แล้วข้อมูลมันลิงก์กันหมดทั้งประเทศแต่พอมันเกิดความเสียหายบอกไม่มีความผิด

เอาละขอบคุณจริงนะครับที่มาพูดคุยกัน
ครับ ขอบคุณฮะขอบคุณทนายรณรงค์ขอบคุณคุณเอกครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พบกันพรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี